วันนี้เนี่ยนะคะแม่หญิงกรเกตแล้วก็พี่หมื่นทะลุมิติ
มาเจอนายกแล้วก็คณะรัฐมนตรีที่ธรรมเนียบรัฐบาล

แล้วก็วันนี้ทำให้หลายคนกระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะ

ราชการธรรมเนียบรัฐบาลก็มารอ

รวมทั้งเรื่องของคลิปเด็ดคลิปดัง
ก็มีมาฝากในข่าวเย็นเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว
ข่าวแรกวันนี้ไปเริ่มที่เรื่อง
ต้องฝากเตือนกันเป็นอุทาหรณ์นะครับ
สองแม่ลูกครับคุณแม่ในวัยสามสิบสี่ปี
ต้องการจะไปเยี่ยมแม่ที่นครศรีธรรมราช
ทางมันดึกไปหน่อยคุณผู้ชมเหนื่อยครับจอดนอนพักในสวนมะพร้าวตื่นมาสองแม่ลูก
กอดกันนอนเสียชีวิตในรถนะครับ ตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราชแพทย์กู้ภัย
แล้วก็เข้าไปตรวจสอบรถเก่งที่จอดอยู่ในสวนมะพร้าวที่บ้านสาราบางปูหมู่สาม

หลังรับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตภายในรถ

ประตูกระจกปิดสนิททั้งสี่ด้านครับ
เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเปิดออกได้

พบว่ามีเสียงวิทยุในรถดังตลอดเวลา

แล้วภายในรถนั้นไปพบศพของ

เสียชีวิตอยู่ที่บริเวณเบาะคนขับ

ก็พบอีกศพหนึ่งนะฮะ

เด็กหญิงอารินดาแซ่โฮ
อายุสิบสี่ปีเป็นลูกสาวของนางอาริยาครับ

น้องสาวของผู้ตายก็คือ
นางปียนาศวงพินิษฐ์อายุสี่สิบหกปี

บอกว่านางอริยาน้องสาว

ทราบว่าก่อนเกิดเหตุได้ขับรถเก๋งคันดังกล่าวเนี่ยนะคะ เดินทางมาจากอำเภอเกาะสมุยมาพร้อมกับ
ลูกสาวเพื่อมาเยี่ยมคุณแม่ที่จังหวัด
นครศรีธรรมราชซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิด
เหตุไม่มากนักบ้านคุณแม่นะคะ

สวนมะพร้าวให้กับนางอาริยาน้องสาวด้วย
รถทั้งแม่ทั้งลูกจนกระทั่งมาพบเป็นศพดังกล่าวค่ะ
ด้านตำรวจก็สันนิษฐานนะครับว่าสาเหตุของการเสียชีวิตนั้นน่าจะเกิดจากการขาดอากาศ
หายใจครับเพราะว่าทราบว่าผู้ตายนั้นติดเครื่องยนต์แล้วก็นอนหลับ
แล้วเครื่องยนต์เนี่ยดับไปนะครับแล้วก็มีการปิดกระจกทั้งหมดทั้งสี่ด้าน
พร้อมประสานให้กับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
มอบศพให้กับญาตินำไปประกอบพิธีตามศาสนา
เมืองต้นญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ